ข่าวนี้ให้ดีมันเป็นอุบายการหลอกเงินการต้มตุ๋นของผู้หญิงคนหนึ่งนี่คืออุทาหรณ์
สุดท้ายหนีหายไปแล้วไปอีกร้านหนึ่ง
การหลอกเงินนะฮะเจ้าของร้านที่เป็นผู้สูงอายุทั้งหลาย
ระวังให้ดีนะครับผู้หญิงคนนี้อะมายืน
ลุกลี้ลุกลนหน่อยบอกให้ร้านนี้โอนเงินไปให้หน่อย
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินสดให้แต่พอเดินไปเอาเงินสดที่รถ
หนีหายไปเลยครับนะฮะผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
เอาคลิปนี้มาโพสต์เป็นอุทาหรณ์ตอนนี้เกิดขึ้นที่ตลาดหนองมนที่ชนบุรี
นะฮะระวังด้วยแล้วกันทีมข่าวก็เลยเดินทางไปสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตำรวจสภแสนสุข
ทีนี้ไปเจอผู้เสียหายคนในภาพคือคุณประทุมอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นแม่ค้า
บอกว่าเหตุการณ์นะมันเกิดขึ้นห้าโมงเย็นของวันที่เจ็ดที่ผ่านมานั่งรอลูกค้าคือหนองมนก็ขายบกขลงข้าวหลามของฟงของฝากอะเนาะ ค่ะ
ฮะทีนี้เนี่ยนะฮะมีก็ค้าขายกันไปมีผู้หญิงเสื้อส้มเดินเข้ามา
คุณป้าโอนให้หน่อยสองหมื่นสิเอาเลขบัญชีแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเนี่ยเงินสดให้ไม่โกงหรอกนะ
ระหว่างที่คุณป้ากดในโทรศัพท์ผู้หญิงก็เหมือนจะควักเงินให้อะเนอะ
แกก็เออคิดว่าคงมีเงินสดจริงโอ้ยลืมลืมเดี๋ยวเงินอยู่ในเบาะรถเดี๋ยวไปเอาแป๊บนึง
ไปอยู่ที่รถจักรยานยนต์สักพักหนึ่งพอขึ้นไปอ้าว ไปเลยครับ นะฮะ
ไปเลยตอนแรกคือแบบตกใจคุณป้าเองก็โอ้ยอมรับยอมรับเหมือนกันว่าพลาดที่ไม่เอาเงินสดเอาไว้ก่อน
และยอมกดโอนเงินจากโทรศัพท์ให้เขาไปเลยแต่ล่าสุดคือแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้แล้วนะครับ
เขาก็ล้วงกระเป๋าเขาเขาก็บอกว่าอ้าวสตังค์อยู่ในเบาะรถ แล้วเขาก็เดินไปที่เบาะที่มอเตอร์ไซค์
ก็เปิดเบาะ แล้วก็ปิดแล้วก็ขี่ไปเลยค่ะ
ทำไมคุณป้าโอนง่ายจังเลยอะครับ ยังไม่เห็นตังค์เลย อืมอันเนี้ยพลาด
ก็เห็นน้องเขามายืนอยู่ตั้งนานแล้ว อันเนี้ยอันเนี้ยคือมันเป็นความไว้ใจกันเกินไปอะค่ะ
มันไม่ดีตรงนี้แหละ บางทีคนเราไม่ได้เอะใจว่าไอ้คนที่เข้ามาหน้าตาดี
แต่งตัวดีจะเป็นมิจฉาชีพนะฮะสุดท้ายตำรวจตามไปจับกลุ่มผู้หญิงคนนี้ได้ค่ะ
อายุยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นสารภาพว่าทำจริงแล้วโอนไปไหนอะ
ติดต่อร้านหนึ่งเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะให้แม่โอนเงินมาให้ไงนะฮะ
ก็เลยแบบโอนจากบัญชีนี้ไปบัญชีนู้นแล้วถามว่าทำทำไมทำไปทำไม
เดือดร้อนไม่มีเงินใช้จ่ายเอาแล้วเงินสองหมื่นตอนนี้อยู่ไหนอ๋อใช้หนี้หมดแล้ว
พัน เอา หลอกเงินชาวบ้านไปใช้หนี้ครับตอนนี้ตำรวจก็เลยต้องแจ้งความดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยนะฮะอันนี้เป็นอีกหนึ่งอุบายยังไงก็ต้องฝากพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายระวังลักษณะแบบ นี้เอาไว้ละกัน โอ้โฮ ไว มากใช่
เนี่ยไปดูทาหรณ์เลยนะคะพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ก็เป็นคุณลุงคุณป้า
บางทีอาจจะไม่ทันไม่รู้ไม่เท่าทัน นะคะมิจฉาชีพใช่ใช่